ข่าวดีเมื่อวานนี้แหมหลายคนบอกว่า

เพราะว่ารับทรัพย์ยิ้มหน้าบานกันไปส่วนพวกเราสามสาวเนี่ย
อยากจะดีใจกับเขาคุณผู้ชม
มีคนดวงเฮงหลายท่านเหมือนกันรับทรัพย์หลังจากที่ลอตเตอรี่ออกนะฮะ
โดยเฉพาะคนบันเทิงเนี่ยโพสต์โชว์โชคลาภกันเยอะเลยนะฮะ
เริ่มกันที่พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยกันเลยค่ะ
คนดีคนเดิมโพสต์โชว์เลขที่ชอบเอาไว้ทุกงวดนะฮะ
แต่งวดนี้แหละหมานมงคุณผู้ชมเพราะว่าอะไร
ว่ารางวัลเลขท้ายสองตัวตรงกับอายุของพี่มนต์สิทธิ์
แล้วคือรอบนี้พี่แกบอกก่อนแล้วด้วยนะคุณผู้ชม
ว่าหลายคนน่าจะถูกตามพี่มนต์สิทธิ์เหมือนกัน
แล้วถามไปว่าพี่มนต์สิทธิ์ถูกรางวัลไหมคะ

โพสต์บอกคนอื่นอายุตัวเองทั้งทีไม่ซื้อได้ไงนะคะ
ก็กางออกมาเป็นใบพัดโชว์กันแบบนี้เลย
แล้วพี่แคร์บอกว่านี่แค่หอมปากหอมคอนะจ๊ะ
มันไม่ได้มาใบเดียวไงเป็นชุดไง
สามใบบ้างห้าใบอะไรว่ากันไปนะ

ไปต่อกันที่แม่ฮายอาภพรกันบ้างดีกว่าค่ะ
ยกให้เป็นเจ้าแม่อีกหนึ่งคนยิ้มหน้าบานเลยแม่ฮายอภพร

อาจจะใช่คุณค่ะเห็นภาพนี้แล้วอย่างที่พลอยบอกเลยว่าเปิดแผงขายลอตเตอรี่หรือเปล่า
เพราะมันเยอะทุกงวดจริงแล้วเห็นว่ามีเยอะแบบนี้
ฮายเขาบอกว่างวดนี้ไม่โบ
แต่ก็ว่าเกือบไปแล้วอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่นะไอ้ใบที่ถูกรางวัลเนี่ยได้มายี่สิบใบนะ
ประกอบไปด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวสิบห้าใบคุณคูณไปแล้วกันใบละ สองพัน บาท
และรางวัลเลขหน้าสามตัวอีกห้าใบอันนี้ได้ใบละสี่พันบาท
สิริรวมเคาะให้เป็นค่าขนมประมาณครึ่งแสน
ก็อยู่คุณลดนะคะยอดค่ะเมื่อกี้ถูก๒๐ใบใช่ไหม
แต่ไม่ถูกอีกร้อยใบหรือเปล่าต้องถามก่อน
คุณก็อย่าไปพูดสิเอาพูดที่เขาถูกพอ
ปิดท้ายกันที่เจ้าพ่อจอมทัพเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เมื่อวานนี้เราก็อ่านข่าวนี้ไปโชว์ ภาพให้ คุณผู้ชม ดูไปเหมือนกันนะคะ เนี่ย ดู สิ
อ๋อมสกาวใจก่อนหน้านี้บอกแนวทางกับพี่เอฟซีมาตลอด
และไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงคุณผู้ชม
เพราะว่าเจ้าพ่อน้องจอมทัพนี่นะคะเขาเขียนเลขห้าแปดมา

เราเห็นเลขห้าหนึ่งอะไรอะมุมขวาบน ใช่ไหม มองไม่ออก
ถูกรางวัลกันไปคุณผู้ชมแล้วก็ยังได้เลขหน้าสามตัวมาอีก
โอ้โหงวดนี้มีแต่คำว่าปัง
โอ้โห สุดยอด เล่าไปน้ำตาก็รื้นไปทำไมเราสามคนไม่ปังแบบนี้บ้าง
บอกแล้วว่าพวกเราทีมหวานอมขมคอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่
เพราะเราอะไรเราคือนักสู้คุณผู้ชมค่ะ เออ นะคะ คุณ ผู้ชมไปต่อเออ เขาเรียกว่ารู้จัก เข็ด